หนึ่งเรื่องที่ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่หลายคนก็ให้ความสนใจติดตามกันอยู่
กับเรื่องของดาบตำรวจนิกัน ค่ะ

ดาบตำรวจนะคะรายนี้หายตัวไป
มันมีคลิปภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยเปิดเผยออกมาด้วย
ดาบตำรวจใส่แต่กางเกงชั้นในตัวเดียว
แล้วเดินเดินเดินเดินแล้วสรุปหายตัวไปค่ะ

เนี่ยคุณผู้ชมค่ะภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย

เพราะว่าเป็นดาบตำรวจนิกัลอัศพิน
เป็นผู้บังคับหมู่กองกำกับการตำรวจ
ตระเวนชายแดนที่ สิบสาม อายุ ห้าสิบ ปีแล้วล่ะค่ะ
กางเกงในตัวเดียวแบบนี้ไม่ใส่รองเท้า
มีผ้าโพกหัวแล้วก็เดินอยู่บริเวณทางรถไฟ
ที่มันมุ่งหน้าไปที่ถ้ำชะนีค่ะ
ก่อนที่จะหายตัวไปอย่างปริศนาเลย

ทีนี้เขาก็เลยมีการพาไปย้อนดู

ตกลงไปทำอะไรที่ไหนอย่างไรบ้าง

มีการไปจอดรถจักรยานยนต์ไว้ที่ริมน้ำ

ถอดรองเท้าและทิ้งโทรศัพท์เอาไว้ด้วย

อันนี้คือเรื่องของวันที่ ยี่สิบ มีนาคม
เจ้าหน้าที่อาสาจริงเขาก็ค้นหาตั้งแต่วันแรกแล้ว
พยายามหาตัวแต่ว่าไม่เจอตอนนั้น

ก็ไปเห็นว่าช่วงตีสามของวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ย
เห็นดาบเนี่ยเดินอยู่ที่ตลาดวังโพ
อย่างที่บอกว่าไปตามทางรางรถไฟ

พอมาวันที่ ยี่สิบสอง มีนา

เจ้าหน้าที่ไปค้นหาที่ถ้ำชะนี

เอาสุนัขดมกลิ่นไปปูพรมค้นหา
อยู่ที่บริเวณป่าหลังมหาวิทยาลัยมหิดล

มีภาพโดรนมาด้วยนะคะคุณผู้ชม
เป็นภาพโดรนที่ไปช่วยเจ้าหน้าที่เนี่ย
ร่วมค้นหาบริเวณภูเขา
อันนี้แหละค่ะเป็นภาพจากทางโดรนของไทยรัฐทีวีของเราเอง
แต่ว่าปรากฏว่าฝนมันตกไง
มันก็เลยกลายเป็นอุปสรรคในการค้นหา

อันนี้วันที่สี่แล้วนะของการหายตัวไป
เขาบอกว่าสมาคมตอบโต้ภัยพิบัติของประเทศไทย

แต่ครั้งนี้เป็นการตรวจจับความร้อนค้นหาไม่เจอ
วันที่ห้านะคะของการหายตัว
เปิดปฏิบัติการคราวนี้ค้นหาเลย
แบบทางบกอากาศทางน้ำ

เรื่องนี้เนี่ยทางด้านพันตำรวจเอกสุกิตเนี่ยนะคะ

พระพุทธยอดฟ้าบอกว่าจริงเมื่อวานเนี่ยห้าวันแล้วนะ
ที่ดาบตำรวจนิกัลหายตัวไป
ซึ่งก็มีกำลังต่อชดหนึ่งสามหกเนี่ย
กับเจ้าหน้าที่มูลนิธิพิทักการเป็นสิบนายเลยค่ะ
หาคุณหาทุกทางเลยนะ
ทางอากาศก็มีอะไรเฮลิคอปเตอร์ด้วยโดรนด้วย

ตั้งแต่หน้าบ้านตรงบ้านวังโพยาวไปจนถึงถ้ำชะนี
จนถึงริมแม่น้ำแควร์น้อยยังไม่เจอตัวเลยนะคะ
เดี๋ยววันนี้ก็จะค้นหากันต่อค่ะ
เพราะว่าคราวนี้เขาจะมีพิธี
ทำพิธีเบิกไพรจุดทูปสิบหกดอก
มีน้ำแดงหนึ่งขวดถวาย

เป็นการขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขา
อันเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ร่วม

ทำให้ครอบครัวมีความหวังแล้วก็มีกำลังใจ

ที่สถานีรถไฟถ้ำกระแสค่ะ

ก็จะมีกำลังพลจากตำรวจตระเวนชายแดน

ใช้กำลังกว่า ยี่สิบ นายนะก็ใช้วิธีเดินหน้าเป็น
เดินหน้ากระดานกันเลยไปตามทางรถไฟ
หาทุกทิศทุกทางทุกจุดไม่ว่าจะเป็นจุดแคบสุดตรงไหนก็ตามหาหมด
ส่วนที่สองก็ยังมีมูลนิธิพิทักการค่ะนะกว่า ยี่สิบ คนก็ร่วมค้นหาด้วยค่ะ
จุดที่สามอีกหน่วยหนึ่งค่ะก็เป็นเจ้าหน้าที่ชุดตอบโต้ภัยพิบัติประเทศไทยอีกสิบนาย
เรียกว่าใช้กำลังเจ้าหน้าที่หลายสิบนายเลยทีเดียวค่ะ
อย่างที่บอกว่าทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศเอง
ก็ต้องรอดูว่าเดี๋ยวจะเจอตัวดาบไหมนะคะ
ว่าก็ขอให้ได้เจอตัวเร็วก็แล้วกันค่ะ
ใครพบเบาะแสแจ้งไปได้กับเจ้าหน้าที่เลยนะคะ